เรื่องของสถานการณ์โควิดอย่าไว้ใจเป็นอันขาดครับ
ต่อให้เรามีวัคซีนก็ตามทีเพราะไปมาเนี่ยแทบจะทุกวัน
เราเจอคลัสเตอร์ใหม่เสมอรอบนี้เจออีกทีแล้วนะฮะ
ที่จังหวัดราชบุรีเป็นคลัสเตอร์โรงเรียนในสิบ
นายสิบตำรวจและรวดเดียวสองร้อยคน
ติดพลวดพลาดเลยฮะสองร้อยคน
สาธารณสุขของจังหวัดราชบุรีไปตรวจสอบแล้วอยู่ตรงนี้แหละ
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคเจ็ดภัยสะดาว

ตรวจหาเชื้อ ห้าร้อยเก้าสิบสอง นาย ละคน
คนในพื้นที่แห่งนี้เป็นนักเรียนในสิบตำรวจซะ
นายเป็นคุณครูเป็นครูฝึก

ไปไปมาเจอคนติดโควิดงานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคนฮะ
และในหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคนเป็นตำรวจนักเรียนในสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
เฮ้ยแล้วที่เหลือเป็นใครอะที่เหลือก็เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านอีกสามคนนี่จึงกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่
คลัสเตอร์ใหญ่ของจังหวัดราชบุรีทันที
ชาวบ้านกุมขมับเลยพวกกูอยู่กันดี
และอยู่ดีเจอคลัสเตอร์ใหม่แบบนี้ก็กลัวครับ
กลัวว่าเรื่องของโควิดที่อยู่ในโรงเรียนในในสิบตำรวจเนี่ย

ถ้ามาด้านนอกงานงอกแน่นอนครับ
ก็เลยหวังว่าทางเจ้าหน้าที่จะมีการสกัดกั้น
ให้สถานการณ์โควิดรักษาเยียวยาให้มันอยู่แต่ข้างในนะ
อย่าให้มันออกมาที่ชุมชนภายนอก
แต่คนข้างในเขาก็มีหัวใจเขาอยากติดเหรอ

แม่ผู้ปกครองของนักเรียนในสิบตำรวจบอก
เป็นไปได้ไหมว่าจะขอลูกหลานเนี่ย
กลับไปรักษาพยาบาลที่บ้านเกิด
ภูมิลำเนาของตัวเองไม่ได้

หลักเกณฑ์ระเบียบของโรงเรียนนักเรียนในสิบเนี่ย

ช่วงแรกห้าเดือนเป็นอย่างน้อย

เดี๋ยวจะมีการรักษาเยียวยาในโรงเรียน
ส่วนคนภายนอกเดี๋ยวอาจจะมีการให้กลับบ้าน

ไม่ได้ทอดทิ้งแล้วตอนนี้กำลังตั้ง
โรงพยาบาลสนามอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้

เตรียมที่จะมาตั้งโรงพยาบาลสนามที่นี่แล้วนะครับ

ล่าสุดเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของ

เกือบสองร้อยรายครับ อืม